อีกหนึ่งเรื่องขอเป็นเรื่องร้องเรียนก็แล้วกันคุณผู้ชม
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก
กับพวกสายสื่อสารต่างที่มันห้อยระโยงระยางตามท้องถนน

ใช้คำว่าใครไม่เคยเห็นบ้างดีกว่าอยู่เมืองไทย

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มชาวอุดรคนหนึ่งนะคะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ประเด็นคือไปกับลูกชายตัวน้อยห้าขวบ

ปรากฏว่าไอ้สายสื่อสารเนี่ยค่ะมันห้อยลงมา

ที่เขาเจ็บใจที่สุดคือลูกชายตัวน้อยของเขา
จมูกนี่เลือดอาบเลยนะคะแล้วก็หน้าบวม

นึกภาพถ้าสมมุติโดนลูกที่นั่งอยู่ด้านหน้าที่ซ้อนมาด้วย
แสดงว่ามันต้องห้อยโค้งลงมาค่อนข้างต่ำเลย

นี่ค่ะสภาพของน้องวัยห้าขวบที่น้องยังตกใจอยู่เลยนะ
เพราะว่าโดนสายเคเบิลที่มันพาดห้อยลงมาเนี่ยนะคะ
บาดที่จมูกเลือดเนี่ยโชคเลย
แล้วก็มีร่องรอยฟกช้ำทั้งที่ตาแล้วก็หน้าผากด้วย
ส่วนพ่อเองก็โดนเหมือนกันเหมือนกันค่ะ
สายเคเบิลเนี่ยบาดหน้าผากถลอกไปเลยเหมือนกัน

เคเบิลพาดลงกลางสี่แยก
และผลที่ตามมาก็แบบที่เห็นในรูป

ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้ว

สายแชร์เขาก็กดแชร์กันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องแบบนี้มันต้องแชร์ให้ถึงเจ้าตัว

ขณะเดียวกันนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ที่ซ้อนลูกไป
และได้รับบาดเจ็บจากสายไฟฟ้าที่มันห้อยระยงระยาง

คือเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กด้วยแล้วก็เป็นผู้บาดเจ็บ

ขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านจะไปรับลูกชายที่โรงเรียน
งั้นแสดงว่าเป็นช่วงเย็นใช้เส้นทางนี้เป็นประจำเลย
ระหว่างขามาค่ะเขาบอกว่าตอนขามาน่ะ
สายเคเบิ้ลมันยังไม่มีอยู่บนถนนเลยยังไม่เห็นเลยนะ
แต่ว่าขากลับได้ตัวลูกชายจากโรงเรียนเสร็จเรียบร้อย
ขากลับมาก็ไม่ทันได้สังเกตเพราะขามามันไม่มีไงคะ
ไม่ได้สังเกตว่าจุดนั้นมันมีสายเคเบิ้ล
ห้อยลงมาบนถนนแล้วและตอนที่เกิดเหตุ
ก็ไม่รู้ว่ามันห้อยมาจากไหนด้วยนะคะ
ด้วยความไม่รู้แบบนี้แล้วก็ไม่เห็นแบบนี้
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ตัวเองขี่มา
เกี่ยวกับสายเคเบิ้ลรถหงายหลังค่ะ
ตัวเองก็หงายหลังนะคะลูกชายที่นั่งอยู่ด้านหน้าได้รับบาดเจ็บหนักเลยนะคะ
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อต้นข่าวเนี่ยนะคะ
เพราะว่าถูกสายเคเบิ้ลที่มันห้อยลงมาบาดที่จมูก
เลือดโชคเลยและมีรอยฟกช้ำที่ตาและหน้าผากด้วยนะคะ
ดวงใจของพ่อ คุณพ่อเขาสงสารลูก
ส่วนตัวเองถูกสายเคเบิ้ลบาดที่หน้าผากถลอกเล็กน้อย
ฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ
ผมก็ไปรับลูกช่วงประมาณบ่ายสาม
ผมก็ออกไปขาไปนี้ ผมไม่เจอสายไฟตรงสี่แยกนะครับที่ที่มันหย่อนลงมา

พอขากลับมา จังหวะนั้นมันไฟเขียว
ผมก็ขี่ตามมาตามสัญญาณไฟมา
ช่วงจะพ้นสี่แยกผมสังเกตเห็นสายไฟครับ

ผมก็พยายามมองหาอยู่หันซ้ายหันขวา
พอหันกลับมาอีกทีก็พาดเข้าช่วงหน้าครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็หงายหลัง
ลุกมาอีกทีก็เห็นลูกเลือดอาบหน้าแล้วก็ร้องไห้อยู่ครับ
ซึ่งผู้เสียหายนายธีรพงศ์เนี่ยนะคะ
ก็เล่าต่อด้วยว่าคือหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะ
ก็เลยให้น้องชายเขาไปแจ้งความให้ที่สพเมืองอุดรธานี
เพราะตัวเขาก็ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลเนาะ
เขาบอกว่ารู้มาว่าพนักงานสอบสวนออกมาดูตรงที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทสายสื่อสารเจ้านึงมาดูด้วย

สายเคเบิลก็ดีสายสื่อสารก็ดีเพียบเต็มไปหมดเลย

แต่ที่แน่ก็คือเขาบอกว่าเขาจะดำเนินคดีหาตัวเจ้าของบริษัท
เจ้าของสายที่จะต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นให้ถึงที่สุด
ตอนนี้เนี่ยมีการติดต่อขอภาพกล้องวงจรปิดจากร้านค้าที่อยู่ที่สี่แยกเอาไว้แล้ว
จะได้รู้ว่าสายที่ห้อยลงมาเนี่ยมันห้อยจากอะไร
เพราะขาไปไม่เจอนี่มันมาห้อยเอาขากลับมันห้อยลงมาจากอะไร
แล้วก็เป็นสายของบริษัทไหน
แต่ที่แน่เขาก็บอกเหมือนกันว่าตัวเขาเองก็จะระมัดระวังให้มากกว่านี้ด้วย
เพราะว่าไม่อยากจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
เพราะว่าเกิดมาเร็วแล้วมันห้อยมาจังหวะเข้าคอเนี่ย

ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นข่าวแบบลักษณะนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
บางคนเป็นผู้ใหญ่ตัวโตถูก บาดที่คอรถล้ม ใช่

ใช่นะคะระมัดระวังนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับสายต่างๆ
สายเคเบิ้ลสายสื่อสารสายไฟฟ้า
คือมันไม่อาร์ตเนอะมันไม่ได้ไปงานศิลปะเลยจริง